ไปดูบรรยากาศนะครับการฝึกซ้อมเมื่อวาน
สำหรับการรายงานตัวนักเตะทีมชาติไทย
ในการเข้าวินัยแคมป์ช่วงแรก
ที่จะเก็บตัวในการบุกไปเยือนมาเลเซีย

การฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นะครับ
นิชิโนเองเนี่ยก็บอกว่า
อยากให้นักเตะมาเล่นต่อทันที

ทำฟอร์มได้ดีเนี่ยก็ถือว่า

การซ้อมครั้งนี้จะยาวไปจนถึงวันที่สี่
พฤศจิกายนนะครับแล้วก็จะปล่อยพักแล้วกลับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่ง

ก่อนการซ้อมเนี่ยนิชิโนเองก็มีการเรียกกรกฎมาคุยนะครับ
ทีมงานเขาเก็บภาพจังหวะนี้มาให้ได้เห็นกันแน่นอนแล้วครับ

แล้วก็ทางฝั่งกรกฎเองเนี่ยก็เคยลงเล่นในยุคนิชิโนที่เจอกับคองโกมาแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันครับส่วน
ชุดซีเกมนักเตะหลายคนตัวหลักนะครับก็เข้ารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงแรก
ทศตวรรณศรีปานจะดูแลทีมชั่วคราวแทนที่ของอิสระศรีทโรนะครับ
ที่ติดภารกิจคุมทีมชุด สิบเก้า ปีไปเล่นชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือก
แล้วก็ทุกคนได้เรียนรู้แท็กติกเพื่อซึมซับรูปแบบการเล่นให้มากที่สุด
แล้วก็ชุดนี้จะเป็นตัวหลักในซีเกมยาวไปจนถึงชิงแชมป์เอเชียต้นปีหน้า
เมื่อรวมกับชุดใหญ่น่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
หากว่ามีเวลาในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องซีเกมนะครับ
นิชโนก็ทราบว่าเป็นความหวังของคนไทยซึ่งมีการวางแผนในการเตรียมทีม
อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วครับก็เน้นโปรแกรมของชุดใหญ่กันก่อนนะครับ
ที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดสองเกมในการบุกไปเยือนมาเลเซียก่อน
เริ่มเข้าสัญญาณ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีแล้วก็แข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเกมนะครับไปเยือนเวียดนามแข่งขันสิบเก้าแข่งขันเนี่ยสองทุ่มนะครับ
แต่จะเริ่มเข้าสัญญาณในเวลาทุ่มครึ่งนะครับทั้งสองนัดสามารถรับชมได้